ส่วนบุคคลในภาพแห่งความทรงจำเจ็ดท่านนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมก่อนหน้านี้ได้ตามหานะครับ
เพราะว่าเป็นบุคคลที่เคยถวายงามรับใช้
เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครั้งเสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่ต่างนะครับ

ได้เปิดความในใจของบุคคลทั้งเจ็ดแล้ว
เนื่องในโอกาสมหามงคลครั้งนี้ครับ
นายวีระโรธพจนรัตน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

แด่บุคคลในภาพทั้งเจ็ดท่านนะครับ
ที่เคยถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท
ตามพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

หลังจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้ดำเนินโครงการ
ตามหาบุคคลในภาพแห่งความทรงจำ
ที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่าน

ส่งงานตามท้องถิ่นภูมิภาคต่าง
เพื่อการพัฒนาประเทศไทยในหลากหลายด้านนะครับ
ซึ่งก็ล้วนสร้างความปลื้มปิติ
ความประทับใจและความเป็นอยู่
ในความทรงจำของผู้ที่ได้ถวายการรับใช้ทุกท่านครับ

นายบุญธาแสนดีนายเฉลิมแก้วพิมพ์
นายส่อมวงศรีดา นายปราโมทอินสว่าง
นายแมะรอบือราเฮง นายสัญชัยกลิ่นพิกุล
และนางสาวทิพวรรณสุภกิจถาวรครับ
วันนั้นเราก็ไป เฝ้ารอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

วันนั้นเนี่ยทางผมได้ได้รับพระราชทานการบ้านให้มาทำเป็นโรงงาน
โรงงานสกัดและแปรรูปน้ำมันปาล์ม

ก็ มีรับสั่งชมพวกเรา
แต่ว่าการชมของพระองค์ที่จะไม่ได้ชมต่อหน้าพวกเรานะครับ
พระองค์รับสั่งชมกับสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินินาศ
แล้วสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยก็มารับสั่งให้อธิการบดีผมทราบอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอขอบคุณบุคคลในภาพทั้งเจ็ดท่านนะครับ
ที่ เราก็ได้ค้นหาท่าน
แล้วก็ได้พบว่าเป็นที่น่ายินดีว่า
ท่านก็มาจากที่ต่างทั่วทุกภาคของประเทศ
ซึ่งในโอกาสมหามงคลนี้นะครับกระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ
แสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในหัวข้อภาพที่มีทุกบ้าน
ด้วยการถ่ายภาพที่ปรากฏพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

หรือภาพที่สื่อถึงความจงรักภักดีผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยพร้อมเพลียงกัน
ในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้คือวันนี้เป็นต้นไปนะครับ